เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืชทหาร
รวมถึงตำรวจนะครับยังคงเดินหน้าจับเสือของกลางที่เหลือ
ตัวที่อยู่ภายในวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนหลังจากเมื่อช่วงเช้า
ทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าไปจับจึงขอสารอนุมัติออกหมายค้น

พร้อมกับผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปรามสัตว์ป่าและพันธุ์
สัตวแพทย์จากกรมอุทยาน
ทหารกองพลทหารราบที่ เก้า ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
นายนะครับเดินทางไปยังบริเวณปากทางเข้าประตูสวนเสือวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน

เพื่อดำเนินการขนย้ายเสือของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปด้านในสวนเสือได้
เนื่องจากทางวัดได้ปิดประตูเอาไว้ทั้งหมด
ต่อมาพันธบรวจเอกสุพิษพงศ์พักจรุง
รองประธานมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัว
เปิดเผยว่าทางวัดต้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสารปกครอง
ไม่อนุญาตให้เข้าไปดำเนินการได้
นายอดีศรจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองนิติการกรมอุทยาน
เดินทางไปขอหมายค้นจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ต่อมาในช่วงบ่ายนะครับศาลก็ได้อนุมัติหมายค้น
เจ้าหน้าที่จึงเริ่มดำเนินการตรวจค้นภายในเกาะเสือ
แต่ทางวัดกลับปล่อยเสือออกมาสิบตัว

ตรึงกำลังอยู่บริเวณด้านหน้าเกาะเสือ
จากนั้นนายอดีศรรองอธิบดีกรมอุทยาน
ร่วมหารือกำหนดวิธีการจับกับพันเอกสารวุฒิชัยสิทธิ์
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า
ข้อสรุปว่าให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งกรง
เพื่อจับเสือในชุดแรกในจุดแรกนะครับ

ซึ่งเป็นจุดแสดงเสือที่มีอยู่ แปด ตัว
ล่าสุดสามารถจับได้แล้ว สอง ตัวนะครับ
โดยเสือของกลางทั้งหมดที่เลี้ยงอยู่ในวัดเสือนั้น
มีอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว
ก่อนหน้านี้กรมอุทยานได้พยายามเข้าดำเนินการแล้วสองครั้ง
แต่ว่าสามารถนำเสือออกมาได้เพียงสิบตัว
ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัว
ซึ่งไม่เกี่ยวกับการขอตั้งสวนสัตว์สาธารณะของทางวัดป่าหลวงตาบัว
กรมอุทยานแห่งชาติอนุญาตให้จัดตั้งไปก่อนหน้านี้ครับ